ก่อนหน้านี้ค่ะทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้มีการมอบทุนการศึกษาสนับสนุน
ให้กับโรงเรียนวัดหาดสลาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เป็นจำนวนเงินทั้งหมด สามแสน บาทค่ะ
และล่าสุดนะคะทางโรงเรียนก็ได้นำเงินที่สนับสนุนนี้
ดำเนินการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่าง

คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สำหรับเรียนคอมพิวเตอร์
จำนวน สิบสอง ชุด พร้อมหนังสือในห้องสมุด
ของโรงเรียนวัดหาดสลาวภัยศาลสิริราชอุปถัมภ์
ตำบลหัวดงอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์

ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
หลังเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
นำโดยพลตรีฉลองรัฐนักอาทิตย์
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมคณะ
ได้ร่วมถวายผ้ากฐินณวัดหัวดงใต้
ตำบลหัวดงอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์
และได้มอบเงินสนับสนุนเพื่อพัฒนาการศึกษา

แก่โรงเรียนวัดหาดสลาวภัยศาลสิริราชอุปถัมภ์
เพื่อนำไปพัฒนาการเรียนการสอน

ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหาดสลาวภัยศาลสิริราชอุปถัมภ์
กล่าวว่าหลังได้รับเงินสนับสนุน
ได้ดำเนินการจัดซื้ออุปกรณ์ต่าง
เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์และโต๊ะคอมพิวเตอร์จำนวน สิบสอง ชุด
พร้อมทางได้จัดซื้อหนังสือเกี่ยวกับการเรียนเข้าห้องสมุดของโรงเรียน
นอกจากนี้ยังจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาเพิ่มเติมอีกด้วย
ได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
คือการจัดซื้อหนังสือห้องสมุด
ที่หนังสือห้องสมุดเราเนี่ยคือยังไม่ทันสมัยแล้วก็ไม่ครบ
ก็เลยจัดซื้อตามระเบียบของราชการ
ให้นักเรียนได้สำหรับได้เรียน
เพราะเป็นเทคโนโลยีนะเป็นการศึกษาที่ ไร้พรมแดนอะ
ซึ่งเด็กมีความสนใจนะครับที่
ทำให้เด็กได้เรียนรู้จากทั่วโลกได้นะครับ

ให้เด็กได้เล่นเช่นฟุตบอลวอเล็กบอล

เด็กก็มี ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ
เด็กก็ได้สัมผัสโดยตรงกับสื่ออุปกรณ์เหล่านี้ครับ

ขณะเดียวกันเด็กนักเรียนต่างบอกว่า
เมื่อมีคอมพิวเตอร์มาเป็นอุปกรณ์ในการเรียนการสอน
ทำให้เด็กได้รู้จักการเข้าไปศึกษา
หาข้อมูลต่างทางอินเทอร์เน็ต
สามารถเปิดมุมมองและพัฒนาการหาความรู้ได้มากขึ้น
อีกทั้งรู้สึกดีใจและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ที่เล็งเห็นความสำคัญของโรงเรียนต่างจังหวัด
ที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอน
ตั้งแต่มีคอมพิวเตอร์มาเนี่ยเราได้เข้าไปศึกษา

เราได้เข้าไปใช้ได้เอาออกมาเล่นอะไรบ้าง ใช้ค่ะเอามาเล่นกีฬา เราเล่นทุกวัน
การศึกษาถือเป็นเรื่องสำคัญของเด็กไทย
ที่กำลังเติบโตเป็นกำลังของชาติ
หากได้รับความรู้อย่างเต็มที่และรอบด้าน
ก็จะยิ่งเป็นการผลักดันให้เด็กไทยมีความก้าวหน้าด้านการศึกษา
เพื่อพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต